ก็จะมีการถวายสัตว์ปฏิญาณนะคะ
ทีนี้วันนี้ก็เลยมีการประชุมประชุมคอรมอชุดเก่า
ก่อนที่จะไปถึงคอรมอชุดใหม่
ทีนี้มันมีหนึ่งคำถามที่นักข่าวก็พยายามจะถาม
จะถามนะว่าเอ๊ะไอ้กระแสข่าวที่ออกมา

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครช่วงปลายปีนี้เนี่ย

ผู้ว่าหมูป่าให้มาแข่งขันกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์

เพราะว่าถ้าชิงพื้นที่เป็นผู้ว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เนี่ยก็

หลายคนก็เลยจับจ้องไว้พลังประชารัฐมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้
จะไปทาบทามผู้ว่านโรงศักดิ์จริงหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่เมื่อเช้านี้นักข่าวก็ไปรอ
เพราะว่าก่อนการประชุมทั้งพลเอกประยุทธ์
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

แต่การให้สัมภาษณ์เป็นการปฏิเสธ
ไม่ทราบถึงกระแสข่าวที่พักพลังประชารัฐ
เตรียมทาบทามนายนรงศักดิ์โอสธนากร

ให้มาลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
สู้กับนายชัดชาติสิทธิพันธ์
ที่จะเป็นตัวแทนของพักเพื่อไทย

พฤศจิกาธันวาจะเป็นการเลือกตั้งเล็ก

แต่ทีนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ยว่าเออผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ย
เคยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์หมูป่าติดถ้ำหลวง
คือคนไทยทั้งประเทศก็รักค่ะรักท่าน
แล้วก็มีข่าวมาบอกว่าถ้าเกิดไปทาบทามมา
มันจะช่วยให้การทำงานมันเป็นไปได้ด้วยดี

ก็ชิงคะแนนเสียงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

แต่ว่าทีนี้พอท่านนายกรัฐมนตรีเดินมา
ผู้สื่อข่าวก็จริงมีสองคำถามที่สำคัญ
คือการประชุมนัดพิเศษวันนี้ประชุมเรื่องอะไร
กับสองมีการทาบทามผู้ว่านโรงศักดิ์มาจริงหรือเปล่านะครับ
แต่สิ่งที่นายกบอกเนี่ยนายกก็บอกว่า
ที่ต้องประชุมกันวันนี้เพราะมีเรื่องต้องพิจารณา
อันนี้คือหมายถึงประชุมคอรมอลนัดพิเศษ

แล้วก็ไม่ได้ตอบว่าจะให้พลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรี
ประยุทธ์ก็ไม่ได้ตอบนะครับ แล้วก็ปฏิเสธตอบคำถามกระแสข่าวทาบทามนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาให้ลงชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในนามพรรคพลังประชารัฐด้วย
ก็เป็นที่สังเกตนะว่าเช้าวันนี้นายยกรัฐมนตรีสีหน้าค่อนข้างจะเคร่งเครียด
ไม่ค่อยยิ้มแย้มไม่ทักทายสื่อไม่เธอ จ้าเธอจ๋าเหมือนที่ผ่านๆมา ใช่ฮะ ครับ
ส่วนทางด้านนายวิษณุเนี่ยนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงเรื่องการประชุมวันนี้
โดยบอกนะคะบอกว่าเป็นการหารือกรณีที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ในนามรัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องไปประชุมที่สปปลาว ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าจะต้องรอรัฐบาลหน้าที่ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์คนใหม่เนี่ย
จะยังไปไม่ได้ก็เลยมอบหมายให้ประหลัดกระทรวงพมไปแทน
จึงต้องประชุมคอรมอเพื่อมอบอำนาจให้นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะฮะถามกระแสข่าวที่พักพลังประชารัฐ
เตรียมทาบทามนายนรงศักดิ์ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะขาดคุณสมบัติหรือไม่
เนื่องจากทะเบียนบ้านของผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ย
คือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในกรุงเทพครบหนึ่งปี
ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของคุณสมบัตินะครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะลงเลือกตั้งปลายปีนี้ว่า
นายวิศนุบอกว่าไม่รู้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้
ผมไม่รู้อย่างไรเหมือนกันแกอาจจะไปลงพยาวก็ได้

ค่ะแต่ก็พูดถึงนะบอกว่า
ก็ถือว่าผู้ว่าพยาวเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ถ้าเกิดได้มาเป็นผู้ว่ากอทมก็เป็นเรื่องดี
แต่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย

อีกคนนะครับที่ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้
ก็คือผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ก็บอกว่าส่วนตัวยังไม่ได้เข้าประชุมกับพักพลังประชารัฐ

รวมทั้งยังไม่ได้พูดคุยกับเจ้าตัวก็คือนายนรงศักดิ์นะครับ
แต่ตอบได้เพียงว่าเขาเป็นคนมีความสามารถ

ส่วนต้องลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าพยาวหรือไม่
ก็ต้องไปดูคุณสมบัติของคนที่จะลงสมัคร
รับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าถามว่าท่านเป็นอย่างไร ผมตอบได้ท่านเป็นคนมีความสามารถ ที่จะทำงานได้ดีไม่ว่าตำแหน่งใดทั้งสิ้นเป็นผู้ว่าการจังหวัดเป็นรองอธิบดีกรม
ที่ดินมามีความ เชี่ยวชาญในหลายเรื่องทั้งทางด้านของการปกครองและด้านของทางด้านวิศวกรรมท่านท่านจบทางด้านวิศวะมา เพราะนั้นก็มีความพร้อมที่จะทำงาน
ได้ในหลาย ๆ รูปแบบของการทำงาน แต่เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าณรงค์ศักดิ์ก็บอกนะบอกว่าผมไม่รู้เรื่อง
คือสื่อมวลชนเอาไปเขียนเองผมไม่ทราบ
ส่วนเรื่องความเห็นต่อการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นละกัน
ผู้ว่านโรงศักดิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะฮะต่อกระแสข่าวนี้นะครับ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมห้าโมงเย็นค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็จะนำคอรมอชุดใหม่ทั้ง สามสิบหก คนเนี่ย
เข้าถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่ง
ที่พระที่นั่งอมรสถานพระราชวังดุสิตนะคะ
ก็จะมาเตรียมพร้อมกันที่ตึกพักดีบดิน
ทำเนียบรัฐบาลก่อนช่วงประมาณประมาณสี่โมงเนี่ยนะคะ
ครับ นี่คือประเด็นทางการเมืองที่จับตามองกันนะครับ